แม่สายหยุดค่ะ ที่พัทยาชนบุรีค่ะ แม่สายหยุด
คนในพื้นที่เรียกผู้หญิงคนนี้ว่าแม่สายหยุดทำไมถึงเรียกแบบนี้
เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้นะคะมีผู้ใช้ติ๊กต๊อกถ่ายเอาไว้
แล้วก็โพสต์เอาไว้บอกว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ริมถนนครับ
อยู่ดีเดินเดินอยู่ดีก็หยุดแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็ก้มหน้าอยู่แบบนั้น
เป็นชั่วโมงพี่อุ๋ยบีบแต่เท่าไหร่ก็ไม่ขยับเลย
ลองดูค่ะลองไปดูภาพค่ะ

ริมทางแบบเนี้ยไม่ช่วยเขาไม่ได้นะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูหน่อยดีไหมหรือญาติพี่น้องที่ไหนที่รู้จักพาเขาไปดูแลได้ไหมคะคือทีเนี้ยค่ะทีมข่าวของเราก็เจอเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ใช่ ครับ

ถึงหยุดได้นานขนาดนั้นใช่เดี๋ยวเราตามให้กันแล้วกันนะฮะ